ดูต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยน่ารักเหมือนกันนะคะ

ก้าวสู่จุดที่ประสบความสำเร็จแล้ว
แล้วก็ก้าวสู่จุดที่ฝ่ายฝันแล้วนั่นเองนะคะ
คือตอนนี้มีอีกหนึ่งอย่างที่น่ายินดีกับน้องด้วย
เพราะว่าน้องติดอันดับในการเข้าไปเป็นเซ็นบัสซึค่ะ
ปรางบอกเลยว่าขอบคุณเหล่าโอตะทุกคนเลยที่คอยสนับสนุน
คือก่อนหน้านี้มันมีการเหมือนแบบเลือกตั้ง
ตัวแทนของเราไปร่วมสมัครกับที่ตัวแทนหลักของญี่ปุ่นด้วยนั่นเอง

ส่วนผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกที่น้องมีโอกาสได้แสดงฝีมือ
เชอปรางบอกเลยว่ายังบอกเล่ารายละเอียดอะไรมากไม่ได้
เพราะอยู่ในระหว่างขั้นตอนการถ่ายทำนั่นเอง

ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเชอปรางบอกว่าถึงประเด็นที่มีการแชร์ออกมา
บอกว่าช่วงนี้หลังน้องออกอาการเศร้าอยู่เหมือนกัน
เพราะว่ารู้สึกท้อแท้กับงานแล้วก็เหนื่อยกับเรื่องเรียน
เพราะว่ากลัวจะเรียนจบไม่ทันเพื่อนนั่นเองนะคะ
ก็ภาพยนตร์นะคะตอนนี้ยังไม่มั่นใจว่าพูดได้ขนาดไหน
แต่ว่าก็ยังไงรอติดตามกันได้นะคะตุลาคมนี้ค่ะ
ติดอันดับในหนึ่งร้อยหนึ่งก็ดีใจมากค่ะ
หลังจากนี้อีกประมาณสิบห้าวันก็จะพยายามเต็มที่ค่ะ
เรื่องระดมทุนอันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่สร้างโครงการนี้ขึ้นมา
แล้วก็เชื่อว่าทุกคนทำให้ด้วยความรักจริง

หลังจากนี้ก็สู้ไปด้วยกันทำเต็มที่ไปด้วยกัน
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมถึงต้องแบบนั่งร้องไห้เลย

เรียกว่าเหมือนกับพอมีหลายเรื่องเข้ามาค่ะ
แล้วแบบเราเลี้ยงไม่ทันช่วงดาวนิดนึง
ก็อยากจะจัดให้ตัวเองมีเวลาแบบนอนมีเวลาพักว่างอะไรนิดนึง
แต่ว่ามันมาโอกาสมันมาฉันก็อยากทำให้มันเต็มที่เหมือนกัน
คือถึงแม้ว่าชีวิตเนี่ยยังเป็นไอดอลของใครหลายคน
แต่คือชีวิตจริงเธอก็คือนักศึกษาคนหนึ่ง
ที่ต้องมีภาระรับผิดชอบในเรื่องของการเรียน
ยังต้องแบบเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนแล้วก็เป็นศิลปินที่หลายคนแบบมองเป็นไอดอลเนาะ
ก็คงจะเหนื่อยหลายอย่างเป็นกำลังใจกับน้องเชอปรางแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าเชอปรางเนี่ยเป็นคนที่เก่งมาก
เรียงลำดับความสัมพันธ์ ใช่เรียนก็เก่ง เรียนก็เก่ง
ทำงานก็เก่งวางตัวก็ดีบรรดาโอตะเขาเลยรักแล้วก็ชื่นชอบมากเป็นพิเศษนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูผลงานของน้องนะที่จะไปร่วมงานกับทางญี่ปุ่น